ไปดูเรื่องนี้ครับการตรวจสอบและความคืบหน้ามีมาแล้วฮะ
ตำรวจคุมตัวคนที่ฆ่าสาวหมกคอนโดแล้วชิงทองหกบาทจำได้ใช่ไหมครับ อ๋อ
ที่สมุทรปราการที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอกลับขึ้นมาบนห้อง
หลังจากนั้นช่วงประมาณสักเกือบตีสี่แฟนเธอเนี่ยเลิกงานแล้วก็กลับมาที่ห้อง
พบว่าอ้าว ทำไม เธอนอนคว่ำอยู่ล่ะแล้วพอพลิก หงายดูอ้าวโดนปาดคอ ตายนะฮะอืม
ล่าสุดครับตอนเย็นที่ผ่านมาครับรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการครับ
หัวหน้าทีมคลี่คลายคดีคุมตัวนายนิรันดร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอนางสาววารินตายในห้องพักในอำเภอพระประแดงครับ
คุมตัวได้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็พาไปชี้จุดทิ้งของกลางในป่าย่า
ริมบ่อปลาในพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวลองดูโฉมหน้าของคนก่อเหตุหน่อยนะฮะ
นายนิรันดร์ นี่ครับเสื้อแขนยาวสีแดงคาดดำแล้วก็ใส่หมวกปีกสีดำเนี่ยนะฮะ
คุมตัวไปชี้จุดครับ หลังจากที่เขาหลบหนีนะฮะแล้วก็พบของกลางเป็นทอง
น้ำหนักไม่ครบ หก บาทนะ แล้วก็มีเงินบางส่วนด้วยในห้องพัก
ตำรวจพบกระเป๋าตังตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยให้การบอกว่า คือ เขาเอามาด้วยอะ
เป็นกระเป๋าตังค์ของผู้ตายแล้วก็กระเป๋าใส่เอกสาร
ในนั้นก็จะมีบัตรประชาชนอะไรต่าง
มีดพับยาวประมาณสักสิบนิ้วนะฮะ
ก็เกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัดนะไม้บรรทัดหนึ่งยาวสิบสองนิ้วใช่ไหมครับ
มีดยาวพอสมควรในสภาพมีดนี่เล่มนี้เลยครับ
คุณดูที่ปลายสิเห็นไหมยังมีคราบเลือดอยู่เลยอะ แล้วก็เสื้อผ้าที่เขาใส่
ในวันที่ก่อเหตุทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่รวบรวมแล้วก็ต้องประกอบสำนวนคดีครับนายนิรันดร์ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำจริงๆ นี่โฉมหน้าคนก่อเหตุชัดๆนะฮะ
คุณจำวันที่เราเล่าข่าวตรงนี้ได้ไหม
ที่ห้องพักข้างหลังมันจะมีรูโหวอยู่
ใช่ที่บอกว่าคนมุดเข้ามุดออกได้
มันมีรูโหวแล้วสามารถคาดว่าน่าจะปีนเข้าไปได้
เพราะว่ากรงเหล็กเนี่ยมันจริงมันติดทั่วแหละ
แต่มันมีช่องหนึ่งที่มันโหวแล้วคนน่าจะปีนเข้าไปได้
เขาบอกว่าเข้าจากหลังห้องพักครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่องนั้นหรือเปล่า
เพื่อจะเข้าไปขโมยของไปขโมยทอง

ระหว่างที่ลื้อของเนี่ยปรากฏว่าคนตายสะดุ้งตื่นขึ้นมา

เข้าไปตอนแรกเห็นว่าห้องเงียบคงไม่มีใครอยู่มั้ง
สักพักหนึ่งตกใจอ้าวผู้ตายเขาตื่นมายืนจ้องเขาอยู่ตอนนั้นนะฮะ
ก็เลยชักมีดขู่ว่าอย่าร้องเสียงดังนะ
อย่าร้องนะแต่ผู้ตายเอามือมากำมีดจนถูกบาด
สุดท้ายเขาก็เลยจ้วงแทงผู้ตายไปหลายครั้ง
แล้วก็ปาดคอซ้ำเพื่อปิดปาก

เห็นบอกว่าที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าทางผู้ตายเนี่ย
ใส่ทองหยองล่อตาล่อใจสุดท้ายก็เลยมาก่อเหตุขโมยฮะ
อะไรคือแรงจูงใจ เราฆ่าเขาทำไมครับ ไม่ได้ตั้งใจฆ่าไม่ได้เข้าไปฆ่าเพราะไม่มีคนผมคิดว่าไม่มีคน อืม คิดว่าไม่มีคน แล้วเราจะเข้าไปทำไมคิดว่าไม่มีคนอยู่ ก็แล้วลักทรัพย์เฉย แล้วเจอเจอเขาแล้วทำไมถึงลงมือ
ผมก็ตกใจมันมืดผมไม่เห็นคนครับ
ตกใจก็เลยทำแบบนี้ตอนที่ให้การกับตำรวจนะฮะ
ทางด้านของรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเคยรู้จักกับคนตายมาก่อน
เคยเป็นช่างที่ตึกเกิดเหตุก็เลยรู้จักทุกซอกทุกมุม
แล้วก่อนหน้านี้เคยพักอยู่ห้องติดกันกับผู้ตาย

นี่รองผู้การบอกนะครับดูสภาพห้องอีกสักครั้ง
เพราะวันที่ผมเล่าข่าวนี้จำได้ใช่ไหมครับว่า
ห้องของผู้ตายมันมีช่องโหว่อยู่ตรงนั้น
และห้องข้างเป็นห้องร้าง

มันจะรู้ว่าอ้าวตรงนี้สามารถปีนเชื่อมเข้าได้
ผู้ต้องหาเขาเคยอยู่ห้องร้างนั้นมาก่อนไงฮะ
แล้วก็เลยรู้ว่าช่องทางลงมือมันสามารถลงมือตรงไหนยังไงได้บ้าง
อ้างว่า ตั้งใจมาของานกับผู้ตาย

แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อแล้วก็จะขยายผลต่อ
พรุ่งนี้ก็คงจะนำตัวไปทำแผนเพิ่มเติมนะฮะ เขาเคย ทำงานที่นี่ที่ที่เดียวกับโรงงานของผู้ตาย แต่ผู้ตายเนี่ยมีความสนิทสนมกับเจ้าของโรงงาน ก็จะไปของานคนนี้ทำซึ่งเขาทะเลาะกันมีแล้วเขาเสพยาบ้าแต่ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อผมว่าเขาอะตั้งใจ มีการ วางแผนเป็นระบบ ผู้ตาย อ๋อครับ ครับ เออ คือ คือเขาก็ไม่ได้

ย่านพระประแดงนะฮะเมื่อ สิบสอง เมษายนครับ

ใส่เสื้อสีเหลืองด้านในด้านนอกใส่เสื้อคลุมลายยาว

เดินผ่านกล้องวงจรปิดเขาใส่แมสนะ

กล้องจับภาพได้ตอนสามทุ่มสามสิบหกนาที

ห้องพักดังกล่าว วงจรปิดอีกมุมหนึ่ง

ยังไม่รู้เวลาที่แน่ชัดแต่คาดว่า

ฆ่าโหดเสร็จปั๊บก็ออกมาแล้วก็หนีไป